เก้านาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานเชื่อว่าหลายคนก็จับจ้องหน้าจอไทยรัฐทีวี
ดูเรื่องของช่วงเวลาในการแถลงข่าวของพบตรพร้อมคณะ
เมื่อวานก็มาตามนัดหมายสื่อมวลชนเยอะมาก
เพราะเราก็อยากรู้กันว่าหวยเป็นของใคร
คุณผู้ชมหลายท่านได้ฟังแล้ว
แล้วก็ยังมีคำถามอยู่ตกลงหวยของใคร
เพราะเมื่อวานนี้ท่านพบตรก็ไม่ได้ปึ้ง

แต่คำพูดของพบตรก็จะ
ชี้แจงรายละเอียดต่างให้ฟัง

คือเป็นการอธิบายเกี่ยวกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ได้มา
เป็นการพิสูจน์ทราบพิสูจน์เรื่องของต่างว่ามันเอ็นเอียงไปทางใด
ครับเท่ากับเมื่อวานก็ทางพบตร.
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นั่งตรงกลางโต๊ะนี้แล้วก็มีพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ถือว่าเป็นหัวหน้าคณะในการทำงานนี้ด้วย
แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอีกสองท่าน
มีพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบ
นอกจากนี้ก็มีผู้บังคับบัญชาของปปปทศพิสูจน์หลักฐาน
และคณะพนักงานสอบสวนนั่งเรียงรายกันเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้

พบตรพูดถึงเรื่องของคดีอาญาที่ต้องแยกจากคดีทางแพ่ง
เพราะว่าทางแพ่งตอนนี้นะคะทางภาคเจ็ดเขาอายัดเงิน
หมวดจรูนเอาไปขึ้นเงินสามสิบล้านไว้อายัดไว้ยี่สิบห้าล้าน
ใช่ครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของใครฟ้องใครอย่างไรบ้าง
ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนอย่างไรหมวดจรูนฟ้องครูปรีชาอย่างไร
ตรก็บอกว่าโอ้โหคู่นี้หากเปรียบกับกีฬาทั้งคู่ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่
แต่กีฬามันมีแพ้มีชนะมีเสมอแต่เรื่องนี้ไม่มีเสมอ
มีแต่ติดคุกเราฟังเสียงบางช่วงบางตอน
ของพบตรในโต๊ะแถลงกันดีกว่านะฮะ
กราบเรียน
ตำรวจโทจรูล ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีที่สพเมืองกาญ
ยักยอกทรัพย์รับของโจร
สอบพยาน ไปประมาณ สี่สิบห้า ปาก
นะครับ ร้อยตำรวจโทจรูญ สอบพยานไปห้าปาก
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงได้มาพบท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์

หลังจากนั้นท่านได้ทำหนังสือหาลือกับผมว่า
สำนวนนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน

รูปคดีมีความสลับซับซ้อน

ที่เอามาคือโอนมาคือคดีอาญา

ที่ทั้งคู่คู่กรณีทั้งคู่
จะถือว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ได้

ผมก็นึกในใจว่าจะเปรียบยังไงให้เห็นภาพชัด
เอาเป็นว่ากีฬาก็แล้วกันนะครับ
กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้มีแพ้มีชนะไม่มีเสมอ

ที่ต้องคงความเป็นธรรมความถูกต้องเอาไว้
ถ้าที่ฟังพบตรชี้แจงเนี่ยพบตรจะชี้แจงว่า
ทางตำรวจทั้งกองปราบเองแล้วก็
ที่นำสำนวนของทางด้านภาคเจ็ดมาตรวจสอบ
แล้วก็นำหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารวบรวม
จนกระทั่งเสร็จสิ้นเกิดการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้
เป็นการรวบรวมในเรื่องของคดีแจ้งความเท็จ
ก็คือครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูนก่อนนะ

ครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูนก่อนในข้อหายักยอกทรัพย์
โดยให้เหตุผลว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของตัวเอง
ทำหายที่ตลาดเรสซิตี้และหมวดจรูนเนี่ยยักยอก
ก็คือการเก็บได้แล้วเอาไปขึ้นเงินรางวัล
จากนั้นหมวดจรูนแจ้งความกลับครูปรีชา
ในข้อหาแจ้งความเท็จโดยยืนยันว่าลอตเตอรี่เป็นของหมวดจรูนเอง

ก็ต้องมาพิสูจน์ทราบว่าตกลงแล้วในสองคดีคือ
แจ้งความเท็จกับยักยอกทรัพย์เนี่ยน้ำหนักอะไรยังไงบ้าง
ก็ปรากฏว่าสรุปว่าครูปรีชาแจ้งความเท็จ
ดังนั้นจึงเอาคดีแจ้งความเท็จมาแถลง
ต่อสื่อมวลชนบนโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ส่วนการพิสูจน์ว่าหวยเป็นของใครนั้น
ผู้สื่อข่าวพยายามถามตรงโต้งเลย
พบตรฟันไปเลยได้ไหม
ว่าตกลงแล้วหวยของใคร
ระหว่างหวยของครูปรีชากับหวยของหมวดจบรูน

หวยมันผิดกฎหมายเรียกลอตเตอรี่
เราก็อยากจะฟังเราก็นึกว่าพบตรจะพูดชื่อออกมาเลย
พบตรไม่พูดชื่อครับ
แต่ยกดีกาปีสามศูนย์ให้เราฟัง

เดี๋ยวผมจะยกดีกาปี๓๐ให้ฟัง
แล้วคุณจะเข้าใจ

ดังนั้นนี่แหละฮะ
เราให้คุณผู้ชมฟังเสียงพบตรตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่ง

ผมจะอ่านดีกาให้ฟังเมื่อปี สามสิบ

เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้หลังสลากกินแบ่ง

ไว้ด้านหลังของสลากกินแบ่งทุกฉบับว่า
ฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ

เพื่อจะจ่ายเงินให้เจ้าของสลาก

ป้องกันการทุจริตแอบอ้างมารับเงินรางวัล

ให้แก่ผู้ถูกรางวัลเท่านั้น
นี่แหละครับพบตรก็แถลง
โดยที่บางช่วงบางตอนก็จะมีพลตำรวจโท
ธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ดูแลโดยตรงแล้วฮะ พูดต่อเหมือนกัน ใช่ค่ะ พูดต่อ
บอกว่าเรื่องคดีนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเป็นการต่อสู้ในชั้นศาล
เพราะว่าที่ออกมาพูดกันวันนี้พูดถึงสำนวนก่อนนะ
มันจะต้องเอาไปถึงชั้นศาลต่อไปอีกถ้าจะพูดในรายละเอียดมาก
จะไปส่งผลกระทบจะมีผู้ที่ได้มีผู้ที่เสีย
ในเรื่องของรูปคดี เรื่องนี้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย
ในส่วนของหมวดจรูนให้การในลักษณะไม่มีการอ้างอิงได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานใดทั้งสิ้น
เราจึงจำเป็นต้องแขวนรอไว้ก่อนประโยคนี้ก็คือ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับหมวดจรูนยังไม่มีหลักฐานชัดเจนยืนยัน
ว่าลอตเตอรี่เป็นของหมวดจรูนก็เลยจะต้องแขวนไว้ก่อน
เดี๋ยวพยานหลักฐานอะไรต่างฝั่งหมวดจรูนแขวนไว้ก่อน

สิ่งสำคัญฝั่งหมวดจรูนก็คือยังตอบคำถามไม่ได้ว่า
ชี้ชัดไม่ได้ว่าซื้อมาจากใครระบุตัวตนไม่ได้นะฮะ
ส่วนครูปรีชาก็มีในส่วนของการให้ปากคำจากพยานต่างๆประมาณสี่สิบห้าปากนะคะ
ซึ่งได้มาจากสำนวนของภาคเจ็ด
แต่เนื่องจากหมวดจรูนตัดโอกาสตัวเองไม่มีอะไรรองรับ
เราก็ต้องรอไว้ก่อนซึ่งเรื่องนี้เราใช้ผลพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาให้การ
กล่าวโดยสรุปคือการกล่าวอ้างทั้งหมด
ทางฝั่งของครูปรีชาเนี่ยนะคะจากคำกล่าวอ้างทั้งหมด
ขัดแย้งไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ซึ่งกองปราบได้ข้อมูลมาล่าสุดก็เลยทำให้เกิดการแถลงข่าวในวันนี้
สรุปแล้วพยานสี่สิบห้าปากของครูปรีชาที่ให้การไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
มันมาขัดแย้งกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของกองปราบ
ก็เลยทำให้ทางฝั่งนี้ต้องมีการแถลงก่อน
แต่เรื่องของหมวดจรูนเขายังไม่ได้ให้การใด
ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบใดเพราะฉะนั้นแขวนไว้ก่อน
เอางี้ฮะสองฝากสองฝั่งมีทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบ

ใช่ฮะหมวดจรูนมีข้อได้เปรียบเพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ในมือ
เหมือนว่าใครมีสลากก็คือเจ้าของ

แต่ว่าหมวดจบรูนก็มีข้อเสียเปรียบ
ตรงที่ว่าไม่สามารถระบุตัวตนของแม่ค้า
หลายคน เยอะแยะ แต่ข้อเสียเปรียบก็คือ ทั้งหมดขัดแย้งไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของกองปราบ เยอะแยะ อ่า
ใช่ ใช่ ใช่ไหม
ก็จึงต้องขึ้นสู่ชั้นศาล แต่ก็ต้องผ่านศาลแพ่งไปก่อน ถูกต้องไหม
สารแพ่งที่จะต้องตัดสินเรื่องของอาการอายัดเงิน
ถ้าถ้านะถ้าศาลแพ่งตัดสินว่าเงินสามารถส่งคืนผู้ที่เอาสลากไปขึ้นเงินนั่นหมายถึงส่งคืนหมวดจรูนได้
ก็จะชี้ลงไปว่าหมวดจรูนเป็นเจ้าของ

แต่ถ้าสารแพ่งยังคงต้องตรวจสอบต่อ ต้องตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆต่อ
ว่าที่ครูปรีชาร้องมาให้อายัดทรัพย์ยังคงอายัดต่อได้หรือไม่
ก็ยังฟันทงไม่ได้ว่าเป็นของหมวดจรูน
ทีนี้ก็ต้องเป็นงานหนักของทนายทางฝั่งของหมวดจรูนนะคะ
จะนำหลักฐานอะไรมายืนยันว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของหมวดจรูน
ทนายตั้มเมื่อวานที่ตั้งโต๊ะชี้แจงตั้งโต๊ะแถลง
ก็บอกว่าเนี่ยหลังจากนี้ก็ต้องไปยื่นเรื่อง ขอ ปลดเรื่องของอายัดทรัพย์เนี่ยนะ ต่อศาลแพ่งเนี่ยนะครับ ค่ะ
การตำรวจสอบสวนกลางบอกว่ากรณีนี้เป็นส่วนของการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือการแจ้งความเท็จและการแกล้งให้รับโทษ
จึงมีการออกหมายจับไปเป็นความกรุณาของศาลที่ได้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด
สารจึงมีความเห็นอนุมัติให้ออกหมายจับ
ที่สารออกหมายจับยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายสำหรับทีมงาน
และคนที่ถูกออกหมายจับก็ไม่ได้หนีไปไหนได้ไปทำงานตามปกติ
แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนที่ศาลได้กรุณาออกหมายจับมานะคะ
สำหรับเรื่องของไทม์ไลน์ออกไหมจับนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไปเฝ้าครูปีชาที่โรงเรียนเลยนะ
ครูปีชาก็ยืนยันว่าไปทำงานที่โรงเรียนตามปกติและเจ้าหน้าที่ก็ไปเฝ้า
ทางด้านของครูปรีชาเองก็คิดว่าตำรวจที่ไปเฝ้าเนี่ยเป็นการรักษามารักษามารักษาความปลอดภัยตามปกติ
พอครูเลิกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนั้นครูกำลังจะขึ้นรถออกไปข้างนอก
ซึ่งเป็นรถของสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่ง
แต่ว่าในขณะนั้นรถวิ่งออกไปช้าๆตำรวจวิ่งตาม ออกไปเลย วิ่งตามออกไปเลยแล้วบอกให้จอดรถแล้วเปิดประตูอ่านหมายให้ครูปรีชาฟัง วิ่งตามฮะ
แล้วเชิญครูปรีชาลงมาจากรถช่วงนั้นแหละค่ะเป็นช่วงพีคที่สุดคือสรุปแล้วครูปรีชามีหมายจับถูกหมายจับ
ครับพลตำรวจโทษธิติราชก็ยังเปิดเผยนะฮะว่าเอ๊ะเดี๋ยวหลังจากตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรียบร้อยแล้ว
อนาคตของคดีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
พลตำรวจโทษธิติราชบอกว่าคาดว่าสัปดาห์หน้าคงจะได้อะไรมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เวลาผ่านไปน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาขณะนี้พยานหลายคนเริ่มจะเข้าใจอะไรดีขึ้น
เริ่มปรับเปลี่ยนความเข้าใจเริ่มให้การในความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น
เชื่อว่าวันนี้หลังจากที่สารออกหมายจับน่าจะมีอะไรดีขึ้น อาจจะมีคนขอให้การใหม่ก็ได้
แต่ก็ยังยืนยันไม่เคยข่มขู่หรือบังคับเรื่องของการให้การแต่อย่างใดนะครับ
ฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฮะ
ถ้าดูจากสถิติที่ผมกำลังขออนุมัติท่านผบเนี่ย
เดี๋ยวจะรวมเรื่องทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย

ผมไม่กล่าวชื่อคนแล้วกัน
หลายท่านคงจะเห็นว่ามีผู้หญิงออกมา
ใช้เวทีสื่อเนี่ยเป็นเดือนๆเช่นเดียวกัน
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองครั้ง

ซึ่งเรื่องนี้

นักนักวิชาการเนี่ยเขายังตอบได้เลยว่า

ซื้อลอตเตอรี่สองตัวสามตัว

นำมาให้การกับตำรวจ

บางคนก็ไปโรงพักได้เงินมาพันหนึ่ง

มันทำให้เกิดความวุ่นวายสังคมมาอย่างต่อเนื่องเลย

ผมจะขออนุมัติผบตรเนี่ยเรื่องลอตเตอรี่ถ้าเกิดขึ้นอีกเนี่ย
เดี๋ยวสอบสวนกลางจะเข้าไปทำนะ
เรื่องเริ่มต้นจากบุคคลผู้ซื้อผู้ขายทั้งสิ้น
ไม่มีขบวนการยี่ปั๊วซาปั๊วอยู่เบื้องหลัง
ผมตั้งใจทำคดีนี้คิดว่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านี้
นะอาจจะมีซาปัวยี่ปัวที่ไล่ตามหวยมาแล้วถูก
แล้วก็สร้างสถานการณ์ขึ้น มีเพียงเท่านี้จริงๆ
นะครับก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายร่วมกัน

เริ่มต้นจากคดีที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ
คดีมาถึงคดีนี้ ลักษณะแผนกรรมคล้าย
คือเงิน ดูช่วงของการจับกลุ่มกันสักหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นในช่วงสายก่อนที่จะมีการแถลงข่าว
เริ่มต้นที่เจ๊บ้าบินกันก่อนนะคะ
ตำรวจกองปราบรามแปดนายเดินทางไปที่บ้านของเจ๊บ้าบิน
ก็คือบ้านหลังนี้แล้วก็บุกเข้าไปภายในบ้าน
มีการเข้าไปพูดคุยเจรจากับคนในบ้านประมาณยี่สิบนาทีด้วยกัน
ในขณะที่มีการพูดคุยเจ๊บ้าบินก็มีการโทรศัพท์ตลอดเวลา
ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
จากนั้นตำรวจก็เลยจะต้องยื่นเอกสารบางอย่างให้กับเจ๊บ้าบิน
เพื่อเซ็นยินยอมรับทราบ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้รับทราบหมายจับแล้วเซ็นเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมีค้นนะคะค้นภายในบ้านจนทั่ว
ชั่วโมงประมาณ จากการตรวจค้น
จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไปพบหลักฐานสำคัญ
เป็นสมุดจดภายในมีข้อความเขียนด้วยลายมือ
มันคล้ายกับการจดบันทึกเตรียมคำให้การ
ใจความบอกว่าลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวไปรับมาจากเจ๊พัด
ก็คือเขียนโยงข้อมูลแล้วก็ขายต่อให้กับครูปรีชา
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกรางวัลที่แท้จริง
อันนี้คือข้อมูลที่พบเลยนะคะเขียนเป็นลายมือ
อกจากนี้ยังมีข้อความอีกหลายข้อความ
ดูแล้วเป็นการเกี่ยวข้องกับคำให้การ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบิน
เดินทางมาที่กองปราบที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อสอบสวนเพิ่มเติม
ทัพนักข่าวก็ไปติดตามข่าวอยู่ที่บ้านเจ๊บ้าบินเหมือนกันนะฮะ
ตอนที่กองปราบควบคุมตัวเจ๊บ้าบินขึ้นรถ
ตอนออกเดินทางเจ๊บ้าบินยังยิ้มแย้มให้กับผู้สื่อข่าว
แล้วก็บอกว่าไม่ยอมรับหมายจับ
ขอยืนยันคำเดิมว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา
เธอเป็นคนขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชาจริง

นี่คือบ้านของเจ๊บ้าบิน
เราไปดูบ้านของครูปรีชาในเวลาไล่เลี่ยกัน

ตำรวจก็ไปตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมต่าง

เป็นช่วงเวลาเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปดักรอครูปรีชา
แล้วนำหมายจับไปแจ้งไปแสดงว่าครูปรีชา
ครูปรีชาถูกออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะ
คืออันนี้เป็นช่วงที่ครูปรีชายืนอยู่ในห้อง

แล้วก็กำลังยืนคุยโทรศัพท์โดยยังไม่ถึงเรื่องของการแจ้งหมาย
ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งครูปีชาก็สอนเสร็จใช่ไหม

เดินออกมาผู้สื่อข่าวก็รีบทักเลย
ครูปีชาบอกขอลงไปทานข้าวเที่ยงก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีใครนำหมายจับมาให้ดู
ตำรวจกองปราบมาพบไม่ได้นำหมายจับมาแสดงให้ทราบ
ครูปีชาก็เข้าใจว่าตำรวจมาคุ้มครองความปลอดภัยตามปกติ
ไม่คิดว่าจะมาจับกลุ่มแต่อย่างใด

ขึ้นรถยนต์ของผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง

ขับออกจากโรงเรียนอย่างช้า
และในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของ ผู้บังคับหมู่
กองกำกับการห้ากองปราบปราม
ที่ได้รับคำสั่งให้มาจับกลุ่มครูปีชา
รีบวิ่งตามประกบไปที่รถคันดังกล่าว

ควบคุมตัวไปขึ้นรถกระบะของตำรวจกองปราบ

โดยระหว่างนั้นตำรวจนำหมายจับพร้อมแจ้งข้อหากับครูปรีชา
หลังจากออกจากโรงเรียน
ตำรวจกองปราบนำตัวครูปรีชาไปตรวจค้นหลักฐานที่บ้านพัก
ซอยทุ่งนาห้าหมู่สามตำบลปากแพรก
ที่เราไปสัมภาษณ์ครูปรีชาทุกวัน

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นครูปีชาในขณะนั้น
สีหน้านิ่งเฉยไม่วิตกกังวล
และยืนยันคำเดิมว่าผมเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ตำรวจกองปราบใช้เวลาตรวจค้นบ้านของครูปรีชาประมาณสองชั่วโมง
จากนั้นคุมครูปรีชามาที่กองบังคับการปราบปรามที่กรุงเทพมนครเพื่อสอบสวนต่อ
นี่คือช่วงเวลาในการจับกลุ่ม
สำหรับเจ๊บ้าบินเดินทางมาถึงกองปราบช่วงบ่ายสามสี่สิบห้านาที
ซึ่งก็ไล่เลี่ยกับครูปรีชาที่เดินทางมาถึงกองปราบ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ทั้งคู่สีหน้าค่อนข้างเรียบเฉยนะตอนถึงกองปราบนะคะ

แล้วก็ตลอดครึ่งวันเมื่อวานนี้จนกระทั่งจนกระทั่งเนี่ยทั้งจนกระทั่งสี่ทุ่มกว่า

เอาว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะสำหรับครูปีชาและเจ๊บ้าบิน
เรามาดูช่วงของหลังจากที่พบตรตั้งโต๊ะแถลงเรียบร้อยแล้วหน่อย

นั่นก็คือฝากฝั่งของหมวดจรูนภรรยาและทนายตั้ม
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเหมือนกัน
หลังจากที่ทั้งเสร็จสิ้นเรื่องของกิจกรรมที่สมุทรสาคร
แล้วก็หลังจากการเสร็จสิ้นฟังคำแถลงการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หมวดจรูนและภรรยาบอกว่าขอบคุณประชาชนที่ให้กำลังใจ
รวมทั้งสื่อมวลชนที่ช่วยนำเสนอข่าว
จนทำให้ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้

พร้อมทั้งระบุด้วยว่าตัวเองเนี่ย
สิกรรมให้กับทุกคน ที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเดือดร้อน
ส่วนเรื่องคดีขอให้ดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรม
ตอนนี้ให้ทนายตั้มจัดการให้หมดเลยนะครับ
สบายใจขึ้นเยอะเลยเนอะสบายใจขึ้น
แล้วก็ ขอฝากฝากขอบคุณท่าน ท่านทิติราชผู้จัดการนะ
ผู้จัดการสอบสวนกลางกับผู้การกองปราบ

ขอทำบุญก่อนก่อน
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องมันยังไม่จบนะ
แต่ก็ขอทำบุญไปเรื่อยก่อน
อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวร

แต่ว่าเรื่องเรื่องคดีความ
ก็ขอให้มันเป็นไปตามคดีความก็แล้วกัน
ก็ขออโหสิกรรมให้เหมือนกัน
มาดูปฏิกิริยาฝั่งกองเชียร์ของคุณครูปรีชาบ้างนะคะ
หลังจากที่แถลงการเสร็จเรียบร้อยเนี่ย

ซึ่งมาปรากฏชื่อช่วงหลังของคดีนี้แล้วนะคะ
ก็คือฟ้านางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
เป็นคนสนิทของครูปรีชา
เปิดเผยทั้งน้ำตากับทีมข่าวของเราบอกว่า

ตัวเองรู้สึกผิดหวังกับการทำงานของตำรวจสอบสวนกลาง
จากนี้กระบวนการต่อสู้ของครูปีชาและเจ๊บ้าบิน
เดินหน้าต่อไปและยืนยันมีหลักฐานเด็ด
และไม่ขอเปิดเผยกับสื่อมวลชนด้วย
บอกเพียงว่าเปิดเผยไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ
คือเราเนี่ยมันมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรแต่ว่า เราเห็นพยานนะนะคะ คือคือพยานเนี่ยคือตัวเจ๊บ้าบินเองเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เพราะว่าเพราะว่าโดนกดดันมากที่สุดค่ะจนแบบทำมาหากินไม่ได้เลยแล้วโดนสอบหนักมาก มีการ
ร้องทุกที่เนี่ยฟ้าจะไปดูนะถ้าไปได้ก็จะไปดูนะเขาโดนสอบเยอะมากจริงๆค่ะแล้วก็หลายที่ร้องใหม่ก็โดนสอบใหม่
ร้องใหม่ก็โดนสอบใหม่อยู่อย่างนี้
แล้วก็เขาเป็นคนซื่อเป็นผู้บริสุทธิ์อะค่ะ
แล้วพอพอผลมันออกมาแบบนี้คือเราก็รู้สึกผิดหวังอะนะ

คิดว่าไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งใช่ไหม เออ

เพราะว่าเราเชื่อว่าฉลากนี้เจ๊บ้าบินเป็นคนขายให้ครูจริง

แล้วก็สู้ต่อสู้จนจน ชี้ชัดว่าลอตเตอรี่อันนี้มันเป็นของของใคร หลังจากที่ทั้งสองคนถูกควบคุมตัวได้
เจอตัวยัง คิดว่าถ้าเจอวินาทีเนี้ยอีกไม่กี่นาทีหน้าอยากจะบอกอะไร ยังค่ะมารอ สงสารน่ะ สงสารน่ะ สงสารจริงๆ ได้ นี่แหละคุณฟ้าก็ไปที่

ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานะครับก่อนที่จะขึ้นไปหาครูปรีชา
หลังจากให้สัมภาษณ์ตรงนี้แล้วนะครับ
ก็ขึ้นไปเพื่อจะหาครูปรีชามานั่งเฝ้าอยู่ที่กองปราบประมาณสองชั่วโมง
ลงมาอีกครั้งผู้สื่อข่าวก็ดักรอเธอ

เป็นยังไงบ้างครูเป็นยังไง
ฟ้าเล่าให้ฟังแบบนี้นะว่าครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ถูกแยกห้องในการสอบ
แต่ตัวเองเอาผ้าห่มเอาหมอนไปให้ครูปรีชายังพบว่าครูปรีชา
ก็ยังปกติดียิ้มแย้มแจ่มสายดี

ฟ้าเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศของการสอบสวนก็สบาย
เคร่งเครียดหรือมีความวิตกกังวลแต่อย่างใด

ครูปรีชาเจ๊บ้าบินถูกนำตัวมาถึงกองปราบ

นาทีนำผู้ต้องหาทั้งสองคนออกมาจากห้องสอบสวนนี่ฮะวินาทีนี้ครับ เจ๊บ้าบินลงมาก่อน

เพื่อนำตัวไปห้องควบคุมของกองปราบ
ผู้สื่อข่าวพยายามยื่นไมค์ถามครูปรีชา
ครูกำลังใจเป็นยังไงบ้าง

ครูแค่ยิ้มและตอบสั้นว่ายังดีอยู่
ผู้สื่อข่าวถามว่ายังมั่นใจว่าเป็นเจ้าของหวยอยู่หรือไม่

มั่นใจเพราะครูคือของจริง
จากนั้นตำรวจก็นำตัวทั้งคู่เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยซะก่อนนะ
ก่อนจะนำตัวไปเซ็นชื่อเพื่อนำเข้าห้องขังในกองปราบ

แต่คือมุมยิ้มอาจจะเล็กลง

ยิ้มอยู่แต่ในใจไม่มีใครทราบได้ว่าครูปรีชาเป็นอย่างไร
แต่ พอพาเดินไปเข้าห้องควบคุมแล้ว
ครูก็มีสีหน้าวิตกกังวลเล็กน้อย
ทนายของครูปรีชาคือนายเกรียงไกรนาควลีบอกว่า
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับบุคคลทั้งสองเรียบร้อยแล้ว
ทั้งคู่คือทั้งครูปีชาและเจ๊บ้าบินให้การปฏิเสธ
ว่าจะมีการคุมตัวฝากขังในวันที่สองมีนาคมวันพรุ่งนี้

เจ๊บ้าบินเตรียมยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลในวงเงินประกัน
ในวงเงินประกัน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
พูดแบบนี้นะยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลนะ
ไม่ได้ชั้นสอบสวนนะ
ส่วนครูปรีชาใช้ตำแหน่งข้าราชการชำนาญการพิเศษ

วันที่หนึ่งมีนาคมคือวันนี้
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งว่าจะสอบสวนเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะการสอบสวนต้องให้ทนายอยู่ด้วยทุกครั้ง
ทนายบอกยังไม่รู้เลย ว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดราชการเนี่ย

แต่เป็นอันว่าเมื่อคืนนี้ เจ๊บ้าบินและครูปรีชา
ถูกคุมขังอยู่ในห้องควบคุมของกองปราบปรามนะ

และวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีความเคลื่อนไหวออกมาอย่างไรบ้าง
จากทางกองปราบด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการตำรวจกองปราบ
มาร่วมสอบสวนผู้ต้องหาด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมา
บอกว่าคนที่มีอำนาจพิจารณาให้ประกันตัว

เพราะเขาสงสัยว่าจะใช้อะไรประกันตัว

พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีเป็นคนที่มีอำนาจพิจารณาให้ประกันตัว
ซึ่งพลตำรวจตรีชาก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งท่านให้เหตุผลบอกว่าเพราะว่าเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ส่วนให้ประกันหรือคัดค้าน
อันนี้ยังตอบไม่ได้เพราะยังสอบปากคำไม่เสร็จ

ครูปรีชานำพยาหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงมามอบให้ทางตำรวจก็พร้อมจะรับฟัง
เพราะครูปรีชายืนยันมาตลอดก่อนหน้านี้มีคลิปเหมือนกันมีคลิปเสียง
แล้วเราก็จะได้ฟังก่อนช่วงประมาณวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมคะ
ซึ่งเป็นครูปรีชาพูดกับคนที่อยู่ในอำเภอบ่อพลอย
จังหวัดกาญจนบุรีบอกเอามายื่นได้
แต่ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานอะไรก็ตามเนี่ย
เอามาแจ้งไว้ก่อนเป็น
ถือว่าเป็นการให้พยานหลักฐานเพิ่มเติม
และเราจะพิจารณาในภายหลัง
ส่วนการยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้งคู่นั้นถึงขณะนี้ยังไม่เห็นว่า
มีการทำเรื่องเพื่อขอประกันตัวในชั้นสอบสวนแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะส่วนใครที่อยากจะทราบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง
ช่วงอยู่ในห้องขังบอกช่วงแรกเข้าไปก็กระสับกระส่ายบ้าง
เป็นปกติของผู้ต้องขังที่เข้าไปในห้องขังคืนแรก
แต่สรุปสุดท้ายนอนหลับดีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยทั้งจากการเดินทาง
และจากการถูกสอบปากคำนานมากกว่า หก ชั่วโมง

เนื่องจากนำเข้าห้องขังในช่วงดึกแล้ว
แต่ช่วงเช้านะคะจะมีอาหารกล่องที่สั่งจากร้านค้าเนี่ย
กองปราบมาให้ ทั้งครูปรีชาและเจ๊บ้าบินได้รับประทานค่ะ
ส่วนบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่ในจังหวัดกาญจนบุรีฮะ

บอกว่าหลังจากครูปีชาและเจ๊บ้าบินถูกจับ
บ้านนโมเลขที่ หนึ่งสี่สามทับสองสอง ของครูปรีชา
ทะเบียนรถกระบะคู่ใจที่ครูปีชาใช้ขับไปโรงเรียน
เลขทะเบียนพบใบไม้พอพาน สองศูนย์เก้าแปด กาญจนบุรี
ห้องเรียนที่ครูปรีชาเข้าไปสอนครั้งสุดท้ายก่อนถูกจับ
ห้องสองสองหกและบ้านเจ๊บ้าบินเล็กที่สองร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่ง
ชาวบ้านก็นำตัวเลขมาหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกัน

เนื่องจากคดีครูปรีชาและเจ๊บ้าบินเกี่ยวข้องกับรางวัลที่หนึ่ง
เชื่อว่าเลขใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับครูปีชาและเจ๊บ้าบิน

ในวันพรุ่งนี้สองมีนาคม
จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลกันแล้ว
ก็เลยหาซื้อเลขตามนั่นแหละครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ทะเบียนรถอะไร
ห้องเรียนห้องที่ครูปีชาสอนนั้น
ในชั่วโมงสุดท้ายยังถูกเอามาตีเป็นตัวเลขนะฮะ
อ่านะครับต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะ
สำหรับวันนี้ว่าจะมีการสอบสวน
ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินต่อหรือเปล่านะฮะ
วันหยุดนะครับก็ควบคุมตัว
ถ้าถูกควบคุมตัวก็อาจจะยาวหน่อย

ทีนี้แสดงว่าเมื่อวานก็ไม่ใช่ข้อสรุป

บอกแล้วยังไม่ถึงข้อสรุปนะฮะ